เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ
แต่ว่ามองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตีคู่มาทางช่องทางทางด้านซ้าย
ก็เลยชนรถจักรยานยนต์คันนั้นล้มลงนะครับ
แล้วล้อก็ไปทับร่างคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

เบียดรถจักรยานยนต์ที่มีชายหญิงคู่หนึ่งขี่มาจนล้มลง
ก่อนที่ล้อจะทับร่างของหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนชายและพลเมืองดีที่ขี่รถผ่านมารีบแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามปั๊มหัวใจและให้ออกซิเจนหวังช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ
แต่ก็ไม่เป็นผลเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณปากซอยโคกช้าง
ตะบนอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวระดารัฐขุนทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกสอบสวนนายพีรพงศ์ลำพูอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนขับรถบรรทุกทราบว่ากำลังนำยางมะตอยไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้าง

แต่ขณะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอยมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์
ที่กำลังนำกาแฟไปส่งให้ลูกค้าที่อยู่ในซอยถัดไป
จึงเบียดจนล้มลงและทับร่างของนางสาวละดารัฐเสียชีวิต
ขณะที่กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
บันทึกภาพขณะที่มีรถสัญจรผ่านไปมา
ซึ่งสี่แยกแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรติดตั้งเอาไว้
กลายเป็นสี่แยกวัดใจที่ชาวบ้านต้องระมัดระวังกันเอง
แต่ขณะที่ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์เพื่อข้ามไปอีกฝั่ง
จู่ก็ถูกรถบรรทุกหกล้อที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
ทำให้รถและคนขับขี่กระเด็นไปไกลเกือบ ยี่สิบ เมตร
นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน ส่วนคนซ้อนตกจากเบาะรถจักรยานยนต์ รอดตายราวปาฏิหาริย์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายนิคมภูลเกษมอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
คนขับขี่เสียชีวิตคาที่สภาพศพศีรษะและใบหน้ามีบาดแผลฉีกขาด
แขนขาหักมีเลือดไหลเต็มพื้นถนน
ขณะที่คนซ้อนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับขี่รถบรรทุกที่รอให้ปากคำกับตำรวจถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งคันหนึ่ง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์บริเวณแยกไฟแดงบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจนล้มกลิ้ง
ก่อนที่จะเลี้ยวอ้อมผู้บาดเจ็บและรีบบึ่งรถหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปทันทีโดยไม่สนใจใยดีผู้บาดเจ็บแม้แต่น้อย
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกที่ข้อศอกเปิดเผยว่า
ขณะจอดรถรอสัญญาณไฟเพื่อเลี้ยวขวาไปทางสำนักงานชลประทานเก้าบางพระ
พอดีสัญญาณไฟแดงพอดีผมก็เลยข้ามมา ข้ามมารอเพื่อที่จะพวกที่มาจอดจอดจอดรอเพื่อที่จะข้ามแบบนี้ครับ
แล้วสัญญาณไฟเขียวปล่อยรถทางตรงพอดี

เขามาเลนนี้มาเลนที่จะเลี้ยวขวา

โชคดีที่คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
และรถจักรยานยนต์ไม่เสียหายมากนัก

เบื้องต้นได้แจ้งความไว้แล้วที่สภศรีราชา
โดยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด